ท่านประธานสภาที่เคารพปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานรัฐสภาครับ
กับผมพริษฐ์วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
สังกัดพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ผมจะขออนุญาตใช้เวลาครับในการอภิปรายไม่เห็นด้วย
กับการตีความข้อบังคับในลักษณะที่ทำให้ไม่สามารถ
เสนอชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นนายกได้เกินหนึ่งครั้งในสมัยประชุมเดียวกัน

สมาชิกจากพรรคก้าวไกลก็ได้พยายามอภิปรายสนับสนุนความเห็นดังกล่าว
โดยการยกเหตุผลทางกฎหมายขึ้นมาที่ผมขออนุญาตสรุป
ว่ามีเหตุผลหลักๆนั้นสามประการ
ก่อนที่ผมจะข้ามไปเพิ่มเติมประเด็นใหม่ครับ

คือการพยายามจะนำเสนอว่าการเสนอชื่อนายกนั้นไม่ใช่ญัตติโดยทั่วไป
ที่ถูกกำกับโดยข้อ สี่สิบเอ็ด ของข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
เพราะว่ามีองค์ประกอบที่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ
ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดครับของความแตกต่างนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของสิทธิ์ในการเสนอญัตติ
เมื่อมาเปรียบเทียบกับสิทธิ์ในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีครับ
เพราะว่าในมุมหนึ่งครับการเสนอยตินั้นเป็นสิ่งที่สมาชิกรัฐสภาทุกคนที่เป็นองค์ประชุมนั้นสามารถกระทำได้
ในขณะที่การเสนอชื่อนายกนั้นนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า วรรคสองนะครับที่ไม่รับไม่ได้รับการยกเว้นโดยมาตรา สองเจ็ดสอง นั้น
จำกัดให้เป็นสิทธิ์เฉพาะสมาชิกรัฐสภาในส่วนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แต่ไม่ได้เปิดกว้างให้กับสมาชิกรัฐสภาทุกคนที่เป็นองค์ประชุมของที่ประชุมแห่งนั้น
เหตุผลทางกฎหมายข้อที่สองครับคือหากเราไปศึกษาการเขียนกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นในระดับรัฐมนูลก็ดีไม่ว่าจะเป็นข้อบังคับการประชุมรัฐสภาก็ดี
จะเห็นครับว่ามีความพยายามในการแยกแยะระหว่างญัตติกับการเสนอชื่อนายกอย่างชัดเจน
ถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ และพยายามค้นหาคำว่าญัตติ
จะเห็นว่ามีคำว่ายัตติปรากฏนั้นอยู่สิบสามครั้งโดยไม่มีครั้งไหนเลยนะครับ
ที่ปรากฏในลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
ในส่วนของข้อบังคับครับการเขียนข้อบังคับนั้นก็มีการแยกหมวดอย่างชัดเจนครับ
ระหว่างสิ่งที่เป็นยัตติโดยทั่วไปกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาเสนอชื่อนายกรัฐมนตรี
นั่นก็คือหมวดสอง ในส่วนที่สองที่อยู่ภายใต้หมวดสองการประชุมรัฐสภา
กับหมวดที่เก้าที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
ยิ่งไปกว่านั้นครับถ้าเราพยายามจะค้นหาคำว่าญัตติที่ปรากฏอยู่ในข้อบังคับประชุมรัฐสภา
เราจะเห็นว่าปรากฏอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยหก ครั้งนะครับ
มีเพียงแค่สามครั้งที่ปรากฏในหมวดเก้าที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี
อย่างที่ท่านเสรีได้อ้างถึง แต่พอไปดูในสามครั้งนั้นครับ
ก็จะปรากฏชัดเจนครับว่าเป็นการพูดถึงการการเสนอญัตติที่เกี่ยวข้องการปลดล็อก
ให้สามารถเสนอชื่อนายกที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีพรรคการเมืองได้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเสนอชื่อบุคคลที่จะมาเป็นนายกแต่อย่างใด
ส่วนเหตุผลประการที่สามครับ คือการเสนอชื่อบุคคล
ไม่ว่าจะดำรงตำแหน่งใดก็ตามนั้นผมเข้าใจครับ
ว่าในทางทฤษฎีนั้นเราสามารถจำกัดจำนวนครั้งในการเสนอชื่อได้
แต่หากจะมีการจำกัดจำนวนครั้งนั้นก็ต้องมีบทบัญญัติที่ชัดเจนในกฎหมายว่าจะจำกัดอย่างไร
บรรทัดฐานที่ชัดเจนที่สุดครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกคุณณัฐพงษ์ได้อภิปรายไว้
ก็คือบรรทัศน์ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ
ที่ระบุไว้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพรบที่เกี่ยวข้องกับศาลรัฐธรรมนูญ
วุฒิสภาไม่ให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการสัญหารายใด
ให้ดำเนินการสัญหาบุคคลใหม่แทนผู้นั้นแล้วเสนอต่อวุฒิสภา

โดยผู้ซึ่งไม่ได้รับความเห็นชอบจากวุฒิสภาในครั้งนี้
จะเข้ารับการสัญหาในครั้งใหม่นี้ไม่ได้
อันนี้คือการสรุป สาม เหตุผลที่มีความสำคัญในเชิงกฎหมายครับท่านประธาน

ผมอยากจะใช้เวลาที่เหลือครับในการเชิญชวนสมาชิกรัฐสภาทุกท่านนั้น
มองปัญหานี้ไม่ใช่แค่ในมุมมองของนิติศาสตร์
แต่มองมาในมุมมองของรัฐศาสตร์เช่นกัน

ว่าหากเราตีความข้อบังคับตามที่ผู้เสนอได้เสนอเข้ามานั้น
และตีความว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายกคนเดียวกันได้มากกว่าหนึ่งครั้งในสมัยประชุมเดียวกัน
เราจะเจอสถานการณ์ทางการเมืองอย่างไรบ้าง
และจะนำไปสู่ทางตันทางการเมืองอย่างไรบ้าง
ซึ่งผมมั่นใจว่าผู้ร่างรัฐธรรมนูญนั้นคงไม่ได้ต้องการจะให้เกิดขึ้น
แต่ก่อนจะไปดูสองฉากทัศน์ที่ผมอยากจะยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ
ก็อยากจะเท้าความนิดนึงนะครับว่าเงื่อนไขในการเลือกนายกนั้นเนี่ยมีสามเงื่อนไขที่สำคัญ
อย่างที่หนึ่งครับคนที่ถูกเสนอชื่อเป็นนายกได้นั้นก็ต้องเป็นแคนดิเดตของพรรคการเมืองที่มีสสมากกว่า
ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าคิดเป็น ยี่สิบห้า คนถ้ามีสสทั้งหมด ห้าร้อย คน
เงื่อนไขที่สองครับหากใครที่ผ่านเงื่อนไขข้อที่หนึ่งมาแล้วนั้น
รัฐธรรมนูญก็เปิดให้มีการเสนอชื่อนายกมาแข่งกันได้มากกว่าหนึ่งคนจะกี่คนก็ได้ในที่ประชุมรัฐสภาแห่งนี้
ส่วนเงื่อนไขที่สามครับคือใครจะรับความเห็นชอบเป็นนายกนั้นก็ต้องได้เสียงข้างมากแบบเด็ดขาด
ก็คือเกินกึ่งหนึ่งหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสมาชิกรัฐสภาทั้งหมดที่มีอยู่
อันนี้คือสามเงื่อนไขที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการเลือกนายก
ทีนี้เราลองไปดูนะครับว่าภายใต้เงื่อนไขนี้เนี่ยผมอยากยกตัวอย่างสองฉากทัศน์ที่จะสะท้อนให้เห็นชัดเลยนะครับ
ว่าถ้าเกิดเราตีความข้อบังคับแบบที่ผู้เสนอได้เสนอเข้ามานั้นเนี่ย
ประเทศจะเดินหน้าไปสู่ทางตันทางการเมืองได้อย่างแน่นอน

เป็นฉากทัศน์ที่มีสี่พรรคการเมืองแข่งกันครับท่านประธาน
ผลปรากฏว่าหลังจากการเลือกตั้งนั้นนะครับ
ได้คะแนนใกล้เคียงกัน หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน
หรือว่ามีสสเพียงแค่ สามสิบ คน
แน่นอนครับว่าในเมื่อทั้งสี่พรรคนั้น

ก็มีความเป็นไปได้ครับว่าในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาทั้งสามพรรคนั้น
อาจจะเสนอชื่อนายกหรือว่าแคนดิเดตนายกนั้นแข่งกัน

พรรค เอ ในขณะที่ สองร้อยห้าสิบ เสียงของสมาชิกวุฒิสภานั้นเป็นเสียงแตกครับไม่มีเอกภาพครับ
กระจายกันไป หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วก็ ยี่สิบ คน
ผลปรากฏว่ามีการเสนอชื่อสามคนนะครับ
ของสมาชิกรัฐสภา

แล้วก็ถ้าเรายึดกับระบบเลือกตั้งเทียบเคียงที่เกิดขึ้นทั่วโลก
อย่างเช่นการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ในลักษณะแบบนี้นะครับโดยธรรมเนียมปฏิบัติแล้ว
เข้าชิงในรอบถัดไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตีความข้อบังคับตามที่ผู้เสนอ
จะไม่สามารถถูกเสนอชื่อได้อีกเลยนะครับ ผมเข้าใจครับว่าท่านสมาชิก
วุฒิสภาขออนุญาตเอ่ยนามท่านสมชายอาจจะบอกว่าอันนี้นับเป็น
เหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะว่าจำนวนผู้เสนอชื่อนั้นจาก
สามคนอาจจะลดเหลือสองคน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านเชื่ออย่างนั้น
จริง ๆ หรือเปล่านะครับพอถ้าเกิดย้อนไปฟังคำอภิปรายของ
ท่านนะครับท่านบอกท่านเห็นด้วยกับข้อคัดค้านของคุณ
อัครเดชขออนุญาตที่เอ่ยนาม และถ้าเราย้อนไปดูการประชุมช่วงเช้าครับ
คุณอัครเดชคัดค้าน คัดค้านการเสนอชื่อนะครับ
หรือว่าคัดค้านเรื่องการเสนอชื่อซ้ำนั้นเนี่ยทันทีที่มีการเสนอชื่อคุณพิธา
โดยที่ไม่รอดูรอดูด้วยซ้ำว่ามีคนอื่นที่ถูกเสนอชื่อหรือไม่
นะครับอันนี้คือฉากทัศน์ข้อที่หนึ่งนะครับ
ไปสู่ฉากทัศน์ข้อที่สองเร็วๆครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ
สมมุติผลเลือกตั้งปรากฏเช่นนี้ครับ ปรากฏว่ามีพรรคหนึ่งที่ชนะเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย
ได้ สามร้อยหกสิบ สส ในขณะที่อีก หนึ่งร้อยสี่สิบ สส นั้นแบ่งกัน
เป็นเจ็ดพรรคพรรคละยี่สิบคนผลปรากฏคืออะไรครับท่านประธาน
มีพรรคเดียวนะครับที่เสนอชื่อนายกได้ ปรากฏว่าพรรค A สมมติเสนอชื่อนายกไป
เข้าสู่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา แล้วก็ไปสไลด์ถัดไป
ปรากฏว่าในสถานการณ์สมมุตินี้สวมีความประสงค์จะฝืนมติมหาชน
และพร้อมเพียงกันในการงดออกเสียง
นั้นไม่ได้รับความเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่ง
ของสมาชิกรัฐสภา

ในพรรคไหนถูกเสนอชื่อได้เลยครับท่านประธาน
เพราะว่าถ้าเราตีความข้อบังคับตามที่ผู้เสนอเสนอมานั้น
และพรรคการเมืองอื่นก็ไม่มีสสเกิน ยี่สิบห้า คน
ที่สามารถเสนอชื่อบุคคลมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้

ถ้างั้นเราก็สามารถใช้กลไกมาตรา สองเจ็ดสอง วรรคสองได้
เพื่อปลดล็อกให้สามารถเสนอชื่อนายกที่อยู่นอกบัญชี
แต่หากสมมุติว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรค เอ พร้อมเพรียงกันครับ
ในการคัดค้านการเสนอชื่อนายกคนนอก
มติที่จะปลดล็อกให้เสนอชื่อนายกคนนอกได้
ที่ต้องอาศัยเสียง ห้าร้อย จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เสียงนั้น
ก็ไม่สามารถได้รับความเห็นชอบได้
อันนี้คือการตีความข้อบังคับที่สามารถสร้างสถานการณ์

เพราะจะไม่สามารถเสนอชื่อนายกไม่ว่าจะในบัญชีหรือนอกบัญชีได้เลย

เท่ากับว่าประเทศไทยเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่
เป็นระยะเวลายาวนานถึง สี่ถึงหก เดือน

จะนำไปสู่ทางตันทางการเมืองได้
ผมเข้าใจดีครับว่าสองฉากทัศน์นี้
อาจจะเป็นสองฉากทัศน์ที่คงไม่เกิดขึ้นง่ายนัก
แต่เราก็ทราบกันดีครับในฐานะสมาชิกรัฐสภา
การเขียนกฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายที่มีความสำคัญ
อย่างรัฐมนูลนั้นก็จำเป็นที่ต้องคำนึงถึงทุกฉากทัศน์

เพื่อรองรับทุกความเป็นไปได้

ในความเป็นประชาธิปไตยของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ
แต่ผมมั่นใจครับว่าพวกเขาคงไม่เขียนรัฐมนูลที่เปิดช่อง

ผมไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอของบางท่าน

ที่ห้ามไม่ให้การมีการเสนอชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
มากกว่าหนึ่งครั้งภายในสมัยประชุมเดียวกัน

ขอบคุณคุณผลิตวัชรศิลป์ครับ